โอ้โหเมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกไว้ตั้งแต่ท้ายเบรก
คุณผู้ชมคนก่อเหตุเป็นผู้หญิงค่ะแล้วอุกอาจมาก
บุกเดี่ยวมาคือไปชิงทองคนอื่นมาก่อนหน้าแล้วนะ

หลังจากนั้นเข้ามาในร้านมาพร้อมกับปืน มาชิงทองไปอีก เฮ้ย
ค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย

ขยุ่มไปเลยอะขยุ่มไปกำใหญ่
ยังไงดีหยิบถาดทองให้แล้วส่งไปให้เห็นไหม

บาทละสามหมื่นสอง คูณเข้าไป นี่

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดอีกมุมนึง

ตรงนี้เข้ามานะคะ

มันน่าจะเป็นปืนไหม แล้วใช้เวลาแป๊บเดียว เออ
คุณผู้ชมดูเวลาจากกล้องวงจรปิด
เขาก่อเหตุประมาณสักสามสิบวิ
นี่เกิดขึ้นตอนเท่าไหร่นะ

คว้าทองไปได้รวบทองไปได้

ตำรวจสพบางเสาทงก็มาตรวจสอบค่ะ
ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นร้านทองอยู่ในชุมชน

ที่บางเสาทงของสมุทรปราการนะคะ

จอดอยู่ห่างจากร้านสักยี่สิบเมตรได้

มอเตอร์ไซค์หนีค่ะไปทางเส้นถนนบางนาตราด
แล้วระหว่างทางเนี่ยมันมีซอยที่มันจะลัดเลาะทะลุไปออกซอยนั้นซอยนี้หลายจุดเหลือเกิน
ซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนหลังนะ
แต่ตอนแรกก่อนที่จะมาชิงทองที่ร้านทองเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ไปตามประกบหญิงอายุห้าสิบเจ็ดปีคุณผู้ชมดูค่ะ

ลูกศรเขียวคือผู้เสียหายลูกศรแดงคือผู้ก่อเหตุดู
ขนาดไซส์รูปร่างก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก่อเหตุจนจนจนรู้แล้วว่าผู้เสียหายอยู่คน
เดียวก็วิ่งเข้าไปล็อกคอไปกระชากสร้อยเอาไปได้เป็นทองคำ
สลึงผู้เสียหายตะโกนร้อง คือพยายามจะกระชากนะแล้วผู้เสียหาย
โกนร้องขอความช่วยเหลือฝั่งผู้ก่อเหตุเองก็ตกใจวิ่ง
หนีไปอะค่ะ ซึ่งไอ้ตอนแรกเนี่ยที่ไปดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคุณ
ผู้เสียหายเนี่ยวิ่งตามมาแล้วก็มาชี้ให้ดูบอกช่วยด้วยช่วยด้วยคนจะกระชากสร้อยฉัน อืม
ตอนที่เราเห็นเนี่ยพี่เบิร์ตไอ้ที่ไปเอาทองจากคอเขาเนี่ย
ไม่เห็นปืนนะเหมือนกับจะไปล็อกคอเฉย
ไปถามทางผู้บังคับการตำรวจภูธรสมุทรปราการหน่อยค่ะ
ท่านก็บอกว่าสองคดีนี้เนี่ยนะคงคนเดียวกันนั่นแหละ
เพราะว่าฟังจากคำให้การของพนักงานร้านทอง

ให้การสอดคล้องกันว่าน้ำเสียงเหมือนผู้หญิง
แล้วจุดที่เกิดเหตุทั้งสองแห่งเนี่ยก็ห่างกันหกกิโลค่ะ

อาจจะเป็นเขตพื้นที่รอยต่อระหว่างบางพลีบางเสาทง
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่ตามตัวแล้ว
พุ่งเป้าว่าเอ๊ะถ้าเป็นกลุ่มผู้หญิงที่มีหนี้สิน
หรือว่าผู้หญิงที่ทำงานอยู่ในระแวกใกล้เคียง
เชื่อแหละว่าเดี๋ยวจะสามารถจับกลุ่มตัวได้
เพราะว่าชิงทองชิงทองในร้าน
ไม่เคยรอดไม่เคยนาน